ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นทุเรียนเลิฟเวอร์

ทุเรียนนะคะนอกจากเราสามคนที่จะชอบทานทุเรียนแล้วนะคะ
เหล่าซุปตาเขากินเก่งมาก

บางคนนะคะสวยหล่อนี่โอ้โหทานเก่งแบบเราตะลึงไปเลย
ไม่เชื่อคุณผู้ชมท่านแรกนะคะคุณคิมเบอร์รี่เลย
เห็นสวยแบบนี้หุ่นดีแบบนี้คุณผู้ชม

คุณคิมเบอรี่เนี่ยเขาสู้ตายมากนะคะคือ
ยอมพ่ายแพ้นะคะกับความหอมหวานของทุเรียนเมืองไทยค่ะ

กินหนเดียวเลยใช่ไหมหรือว่าทยอยกิน
หลายคนก็แบบว่าอันนี้คือแบบว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าไม่ได้กินจริงหรือเปล่า
นี่คุณหมากปรินนะคะคุณผู้ชมเขาถ่ายหลักฐานเก็บไว้ด้วย
เชื่อไม่เชื่อกินหมดเลยหรือเปล่าแปดเม็ดเนี่ยไปดูเลยค่ะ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

ทุเรียนเมนูล่าสุดของพี่เอเขาเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูลีลาของพี่เอกันสักหน่อยนะ
ว่าจากทุเรียนที่น่ารับประทานอยู่แล้วนี่นะคะ
พออยู่ในมือของนักรีวิวที่ชื่อว่าเอสุภาชัย
จะน่ากินขนาดไหนไปดูจ้า
อืม อร่อยค่ะ อืม อืม อืม อืม ไหนอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหม

อยากจะรับประทานตามพี่เอก็ต้องดูแล

ติดคอด้วยนะพี่เอ เนี่ยตั้งหลายกล่องส่งมาทางนี้มันก็ได้เนาะ เออคุณผู้ชมค่ะ ตายแล้ว